ปลายเดือนคนจะลุ้นกันคือ

วันนี้คนที่เคยถูกรางวัล

ถูกถูกจนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอะมีไหม

วันเนี่ยได้น้อยสุดคือล้านขึ้น
ภาวนาตัวเป็นเป็นเป็น พัก อย่างเช่นเป็น ลูกศิษย์
ขออยู่ป่าช้านี้สิบห้าวัน

เราออกมาเราถูกลอตเตอรี่

จะมีอะไรเขาบอกถูกสามสิบล้านชีวิตครอบครัวน่าจะมีความสุข
อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้างดีกว่า
ว่ามีคนจ้องในหลายลักษณะรูปแบบ
ครับจริงครับก็โดนมาแล้วครับ